มาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมหลอกให้อยากแล้วจากไปหลอกลงทุนออนไลน์ถามพี่เบิร์ตถามก๊อฟเงินต้นลงทุนหนึ่งหมื่นเดือนเดียวได้ดอกเบี้ย สองพัน เอาไหมอะ
เฮ้ย มันจะมีเหรอ สิ มันมี มันมีจริงๆหลอกให้หย่าก่อน หลอกให้หย่าก่อนแล้วสักพักหนึ่งค่ะพอเหยื่อเนี่ยโอ้ได้ดอกเบี้ยเยอะเอาเงินไปลงเยอะๆลงเยอะๆ เออ นี่เขาเรียกอะไรรู้ไหม
เอากุ้งฝอยมาตกปลากระพง อื้อ หือ นั่นแหละ ค่ะ ผู้เสียหายเยอะมากหลักพันคนมูลค่าความเสียหายกว่าแปดร้อยล้านบาทแล้วนี่ค่ะเห็นไหมคะผู้เสียหายค่ะ ต้องไปร้องทุกข์นะคะว่าโดนผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่ากรองทองเกิดพุ่มหรือว่าเบสเนี่ย ช่อโกงค่ะคุณผู้ชมนี่คือบริเวณลานอเนกประสงค์ของตำบลครับ ม่วงงามอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะคะคือผู้เสียหายบางส่วนเนี่ยนับ
รวมตัวบุกไปที่บ้านของเบสนะคะผู้เสียหายบางคนค่ะก็รวมตัวบุกไปที่ร้านขายเครื่องสำอางของเบสค่ะเพื่อ ไปตามหาเบสอยู่ไหนอย่างน้อยๆเนี่ยเอาเงินต้นของฉันคืนมาค่ะผู้เสียหายเกือบพันคนค่ะคุณผู้ชมมูลค่าความเสียหายกว่าแปดร้อยล้านบาทนะคะหนึ่งในผู้เสียหายเล่าให้เราฟังบอกว่าสองเดือนที่ผ่านมาเขาไปรู้จักกับเบสแล้วก็ลงทุนไปหลายครั้งรวมยอดเงิน
พาะเงินต้นนะเสียหายไปกว่าล้านบาท คือวิธีการเขาเนี่ยหมายถึงผู้เสียหายเนี่ยร่วมลงทุนกับเบสครั้งแรก
หนึ่งหมื่นบาท ได้ดอกเบี้ยมา สองพัน บาทโอ้โห ดอกผลมันหอมหวานเหลือเกิน ครับ
ยิ่งกว่าฝากแบงค์ยิ่งกว่าไปซื้อกองทุนอีกนะ
ถูกต้อง ทยอยลงทุนไปเรื่อยเพิ่มเรื่อยเรื่อยเรื่อยเพราะอยากได้ดอกผล
และที่สำคัญมีการโพสต์เฮ้ยมีรถหรู

เงินเพิ่มโอ้โหมันก็ล่อตาล่อใจ
มันเป็นการการันตีว่าไม่โดนโกงแน่นึกออกไหมคะ
หลังจากนั้นเริ่มมีปัญหา เหยื่อบอกว่าติดต่อไปทางเบส
เบสบอกว่าจะเคลียร์ให้ จนกระทั่งจนถึงขณะนี้เงียบกลิบเลยค่ะ
อยู่ดีก็หาย ไลน์ไม่ตอบ นี่เห็นไหมนะฮะ เนี่ย นี่
คุณสุภสรรบุญโยภาสเป็นทนายความผู้รับมอบอำนาจมาจากเบสบอกว่า
เมื่อวานนี้มารับข้อเสนอจากผู้เสียหายนะคะว่าจะเอายังไง
สรุปว่าทุกคนจะขอเงินต้นที่ลงทุนไปคืน
ทีมทนายบอกว่าเดี๋ยวจะเอาข้อความนี้ไปเจรจาไปบอกเบสว่า
จะเคลียร์ยอดได้เท่าไหร่จะคืนเมื่อไหร่อย่างไร
และจะให้คำตอบภายในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
ผ่านกลุ่มไลน์บ้านออมเบส
บ้านออมอีกแล้วจำได้ไหมก่อนหน้านี้ออมอะไรอะ
คดีแบบนี้ตอนจะเคลียร์ผมขออนุญาตให้เป็นข้อมูล
คือเขาจะเลือกเคลียร์ครับเลือกเคลียร์กับบางคน
แล้วก็เคลียร์จริงนะแล้วคราวนี้ไอ้คนที่ได้รับการเคลียร์
ก็จะไปบอกคนที่เสียหายคนอื่นนะเฮ้ยเขาเคลียร์จริงว่ะ
เคลียร์จริงแทนที่จะไปแจ้งความเอาผิดนะหรือว่าจะไปแจ้งอาญาด้วย
จากช่อโกงหรืออะไรแบบนี้ปรากฏว่าก็เลยยังไม่แจ้ง
คือเขาจะเลือกหลอกให้สบายใจแป๊บแล้วก็หายไปอีก
ลองตัดสินใจดูนะครับว่าผู้เสียหายแต่ละท่านเนี่ย
ท่านจะดำเนินคดียังไงช่อกงประชาชนไหมสิบคนขึ้นไป
มันเป็นคดีใหญ่มูลค่าความเสียหายเยอะตำรวจเขาจะยิ่งเร่งทำคดีให้
ใจดูครับ นี่แหละค่ะมิจฉาชีพที่ใช้กลยุทธ์หลอกให้อยากแล้วจากไป
แต่คิดไว้เสมอไอ้ผลตอบแทนแบบนี้มันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอก
เอาเงินคนอื่นมาให้เราแล้วก็ไปหลอกพ่วงพ่วงพ่วงมาไม่จบไม่สิ้นนะครับ